นครบานเริ่มตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว

ตรวจกันอย่างเป็นทางการเลยห้ามออกนอกเคหสถานสามทุ่มถึงตีสี่

จังหวัดก็คือกรุงเทพปริมณฑลกรุงเทพนนทบุรีปฐุมธานี

แล้วก็สี่จังหวัดภาคใต้ก็คือสงขลายะลาปัตตานีแล้วก็นราธิวาส
นับทั้งหมดเนี่ยมี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด จุด เอาเฉพาะกรุงเทพ

เมื่อคืนนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทพักกระพงศ์พงเพตา
ท่านก็ตรวจด้วยนะลงไปตรวจสอบด่านด้วยตัวเองนะฮะ
ที่ราชเทวีก็ฝากประชาชนแล้วกันว่า
ขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
อย่าออกนอกเคหาสถานโดยไม่จำเป็น
หากท่านไม่ใช่หกอาชีพที่ได้รับการยกเว้น
อาชีพที่ได้รับการยกเว้นคืออะไรบ้าง
บุคลากรทางการแพทย์พนักงานขนส่งสินค้า
บุคลากรในระบบขนส่งมวลชน
กู้ชีพกู้ภัยผู้ดูแลระบบสาธารณูปโภค
หรือบุคคลที่ทำงานกะกลางคืน
พวกเรากลางคืนป่ะต้องมีเอกสารรองรับนะ
ต้องมีเอกสารรองรับซึ่งตอนนี้มีเอกสารรองรับแล้วนะครับ
แต่หากไม่ใช่เลยไม่เข้าพวกเลย
นี่ความผิดพรกรฉุกเฉินเลยนะ

คุกสองปีปรับสี่หมื่นบาท

ส่งสารฟ้องพรุ่งนี้เลย ปัจจุบัน ทันด่วน เด็ดขาดมาก นะฮะแต่เชิญต่อที่หน้าจอทีวี เออ รวดเร็วทันใจเลยอะ ค่ะ
มีภาพที่ทำให้ท่านคิ้วสองข้างมันอาจจะมาบรรจบพบกันได้
ภาพแค่นี้ตื่นเต้นตรงไหน
เป็นภาพที่มาจากเฟซบุ๊คภาคีบุคลากรสาธารณสุข
ซึ่งแชร์ภาพของศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกอีกที
เขานำทหารกองประจำการผลัดหนึ่งทับหกสี่ทหารเกณฑ์
ไปฉีดวัคซีนเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันเวลาไปฝึก
ในหน่วยค่ายทหารเขาจะได้ไม่ติดโควิดกัน
อันนี้เรื่องนี้ดีนะแต่ไปมาดราม่าถาโถมเข้ามาใส่เลย
คุณเป็นใคร คุณเป็นใคร คุณจัดสรรวัคซีนยังไง
คุณใช่ผู้ชราหรือเปล่าคุณใช่กลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังหรือไม่
คุณใช่บุคลากรทางการแพทย์หรือเปล่า
คุณฉีดเสร็จคุณต้องไปทำงานอย่างพี่เสื้อขาวชุดกราวไหม

ในขณะที่เจ้าหน้าที่บางคนพยาบาลบางคน
เลขที่เราบอกไปไง บางพิกัดเขายังไม่ได้ฉีดเข็มสองเลย
อันนี้มาฉีดแล้ว คุณด่านหน้าเหรอ?

ไม่ใช่ด่านหน้าไม่ใช่ผู้ชาราไม่ใช่เจ็ดโรคเรื้อรัง
แต่มีการฉีดวัคซีนก่อนใครเขาเพื่อน
ดังนั้นก็เลยมีคำถามว่าไม่มีอย่าใช้คำว่ามึงนะท่านแล้วกัน

ปล่อยให้ผู้สูงอายุบางคนเขานอนรออยู่ที่บ้าน

แล้วพวกพี่มาฉีดวัคซีนก่อนเขาได้อย่างไร
กลายเป็นดราม่ามาถาโถมช่วงเช้าวันนี้
เดี๋ยววันนี้กองทัพบกคงต้องออกมาชี้แจงล่ะ

ส่วนจุดตรวจโควิดฟรีอย่างที่เรารายงานไปหลายวัน

จะมีห้าหกจุดตอนนี้จะมีเพิ่มอีกสามจุดนะครับ
เป็นความร่วมมือของสปสชกับคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดล

ตรวจปุ๊บรู้ปั๊บภายในสามสิบนาที
จุดด้วยกันก็คือสนามทูปะสนามกีฬาทูปะเตมี
ที่กองทัพอากาศลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนั่นที่แรก
อีกที่หนึ่งสถาสนามรัชมังคลากีฬาสถานหัวหมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ รามคำแหง ส่วนที่สุดท้ายก็คือศูนย์ราชการ
ลานจอดรถชั้นห้าอาคารบีของศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
จุดที่ว่าแต่ละจุดเนี่ยจะทำให้เต็มที่เลย
ให้ได้อย่างน้อยตรวจให้ได้อย่างน้อย สามพัน ต่อวัน
ก็จะรู้ปั๊บภายในครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะฮะ
เบื้องต้นใช้ให้ได้ สามพัน ต่อวัน สามพัน คนต่อวันต่อจุด
แต่ถ้าหากมีความคล่องเนื้อคล่องตัวอาจจะไป สามพันห้าร้อย
อาจจะไป สี่พัน ดังนั้นเป้าแต่ละวันเนี่ย
อาจจะเป็น หนึ่งหมื่น หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน คนต่อวัน
แต่วันนี้ขอก่อนแล้วกันวันนี้เป็นวันเบื้องต้นแรกเนี่ย

จากสามจุดที่ว่านี้แล้วเดี๋ยวจะมีการเพิ่มจุดอีกจุดหนึ่งฮะ
สนามฟุตบอลกองพลปตอเกียรติกายอีกหนึ่งแห่ง
เริ่มกี่โมงก็เวลาราชการแปดโมงเช้านะครับ

เฮ้ยทำไมกลับบ้านไปดูแลตัวเองที่บ้าน
เพราะยังไม่มีเตียงสนามในการรองรับ
แต่ทางเจ้าหน้าที่จะแจกอุปกรณ์วัดไข้
แจกออกซิเจนจะแจกฟ้าทลายโจร
จะมีการวีดีโอคอลคุยกับคุณหมอทุกวัน
และจะมีการเอาอาหารไปให้ถึงบ้านวันละสามมื้อ

นี่คือการอำนวยความสะดวกนะครับในการตรวจวัคซีนโควิดครับ